เห็นแล้วนะครับว่าในรายการของเราวันนี้มีตุ๊กตาที่ลักษณะคล้ายลูกเทพ นะครับ ใช่ค่ะ
เขากำลังนิยมกันอยู่นะครับ แต่ต้องบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้ยังไม่ผ่านพิธีใด ๆยังไม่ได้ยังไม่ได้ปลุกเสก
เสกใดก็คือการเป็นตุ๊กตาธรรมดาธรรมดาอยู่แต่หน้าตาก็คือลักษณะเหมือนตุ๊กตา
ที่เขานิยมกันเรียกว่าลูกเทพ ครับใช่ แล้วค่ะแหมพูดถึงกระแสของตุ๊กตาลูกเทพนี่คือต้องบอกว่ากลับมาอีก ครั้งหนึ่งแล้ว ก็ฮอตฮิตซะเหลือเกินนะคะเพราะว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยก็มีตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยไปเกี่ยวข้องครับ อืม ครับ
ดังนั้นเรามาเรียนรู้ข้อกฎหมาย
จากเขาเรียกว่าเรื่องราวของตุ๊กตาลูกเทพ
วันนี้เราไม่ได้แตะความเชื่อนะฮะแต่แตะเรื่องของข้อกฎหมายที่ท่านควรรู้
แล้วก็คุณผู้ชมถ้าอยากจะมีส่วนร่วมกับรายการของเรา

ทนายอัชนันขวัญดีอนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความ
ของสภาธนายความสวัสดีครับ

ตุ๊กตาตัวนี้มาจากไหนฮะ อาจารย์ โอ้นะฮะ

เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาชอบเล่นตุ๊กตา
ถือว่าเป็นตุ๊กตาปกติที่เขาชอบซื้อมาเล่นไว้
แต่วันนี้เราจะถามอาจารย์เรื่องของสังคมไทย
ปัจจุบันอาจารย์ความคิดความเห็นเป็นยังไงฮะ?
เกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยนะครับ
ความเดิมเนี่ยก็คือว่ามีการนำตุ๊กตาเด็กนะครับ
ประเภทของเด็กนำเข้ามาจากประเทศอเมริกา
ปัจจุบันก็นำเข้ามาจากจีนเป็นส่วนมาก
เนื่องจากคุณภาพและก็ของตุ๊กตาอันนี้นะครับ
ก็ใกล้เคียงจากเหมือนกับที่นำเข้ามาจากอเมริกา
แต่ราคาแล้ว ถูกกว่านะครับ
ทีนี้ก็นับเป็นความเฉลียวฉลาดนะครับ
ของผู้สร้างลูกเทพหรือผู้คิดค้นหรือผู้อะไรก็ตาม

ที่พยายามนำเอาระหว่างวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ ครับ
มาผสมด้วยกันหลอมรวมนะครับ
แล้วก็สร้างรูปแบบตั้งหน้าตา
คือตอนที่นำเข้ามาจะนำเข้ามาแบบตัวเปล่า

ต่อมาก็มาลักษณะใส่ผมแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับครับ
ก็ให้สอดคล้องแล้วก็สร้างไม่แน่ใจว่าสร้างหรือว่าโดยบังเอิญ

ตามความเชื่อและก็จิตวิญญาณของของคนไทย
ที่เชื่อในเรื่องเล่นลับนะครับหรือจิตวิญญาณพวกนี้

ใช่ อันนี้ หน้าตาจะมีหลายแบบอืมครับ
เท่าที่สังเกตก็จะมีหลายลักษณะ

ขนาดนี้น่าจะเป็นไซส์ขนาดกลาง

ตุ๊กตาลูกเทพที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
แต่ทีนี้ไปแตะกับข้อกฎหมาย
เยอะเหลือเกินแล้วก็มันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างคะ
ข้อกฎหมายข้อแรกนะครับบอกว่า
ข้อเท็จจริงที่มันปรากฏณปัจจุบันสินค้า
คือตุ๊กตาเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศ

ตอนที่นำเข้ามาเนี่ยมีการจ่ายภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องหรือไม่
นี่ไงเป็นข่าวหน้าหนึ่งสื่อพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้านี้
ไปบุกจับกันมาหลายที่
แล้วก็เจอตุ๊กตาแบบนี้ที่ไม่ได้เสียภาษี
ไม่ได้เสียภาษีก็ เป็นสินค้าหลบหนีภาษีก็โดนจับ ครับ
ก็มีโทษปรับตามเหมือนกฎหมาย
ที่นำเข้าสิ่งอื่นสิ่งของอื่นเหมือนกัน

ก็มันเป็นเท่าก็หลายเท่าอยู่เยอะอยู่ครับ
ก็ควรจะให้มันถูกต้องนำเข้าอย่างถูกต้อง
นี่เรื่องแรกนะครับเรื่องของการนำสินค้านำเข้า
โดยไม่เสียภาษีมีอะไรอีกครับอาจารย์
พอข้อกฎหมายข้อต่อไปก็เกี่ยวกับการซื้อขายลูกเทพนะครับ
อันนี้ก็น่าจะไปเล็งไปที่คนขายเป็นหลัก
ว่าการขายสินค้าลูกเทพนะครับ
การขายเนี่ยก็ควรจะแจ้งแหล่งที่มาของของสินค้าลูกเทพเนี่ย ครับ
ให้ถูกต้องว่านำเข้าจากประเทศไหน นะครับให้ตรง ครับ
ถ้าถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นเนื่องจากลูกเทพอันนี้

ถ้าหากเราแจ้งแจ้งข้อมูลถูกต้องถูกต้องนะครับ
การซื้อการขายเรื่องราคาก็ตามที่จะตกลงกัน

จากไม่ได้เป็นสินค้าควบคุมราคา

สิ่งอื่นที่คนขายแจ้งเพิ่มด้วยอาจจะเป็นสรรพคุณ
ถ้าเกิดว่าเอาไปบูชาแล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้

อันนี้เป็นสิ่งที่ที่อันตรายนะครับครับ
อันตรายมากเพราะว่ามันเป็นความเชื่อ

อวดอ้างว่าเนี่ยไปซื้อแล้วจะมีโชคมีลาภ ครับ
ทำมาค้าขึ้น แล้วมันไม่เป็นจริงนะครับอือฮึ ครับ

ก็อาจจะเข้าข่ายก็กฎหมายในลักษณะของการช่อโกง
ก็คือโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นนะครับ

ในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือปริมาณที่เป็นเท็จ
ใช่ ก็สองข้อครับก็คือฉ้อโกงกับ หลอกขายสินค้า อันนี้เหรอครับ อืมอื

บอกนี่ตุ๊กตาเอาไปจะซื้อจะขาย
ไม่ได้อวดอ้างต่างอาณาได้
ได้อันนี้ก็ ซื้อซื้อขายกันได้ตามปกติ ก็ได้

อันนั้นตอนนำเข้าใช่ครับ นะครับ
ข้อกฎหมายอื่นล่ะครับอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง

อันนี้เนื่องจากก็ไม่ได้ควบคุมราคานะครับ

ก็ยังไม่มีข้อกฎหมายที่จะไป
ไปจับผิดนะครับหรือว่าไปเอาผิด
ก็มีเรื่องเรื่องอยู่แค่นี้ครับ

ข้างแล้วผู้โดยสารที่ต้องนั่งข้างตุ๊กตาลูกเทพ
รู้สึกว่าไม่พอใจจะเปลี่ยนที่นั่ง
มาพูดถึงเรื่องตรงนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
เกี่ยวกับการนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบิน
อาจารย์ค่ะข้อกฎหมายที่มันเกี่ยวข้อง
การนำขึ้นเครื่องนะครับ

ก็พอหากจะนำขึ้นเครื่อง

ทีนี้วิธีการที่จะเข้าสู่เครื่องบิน

จะไม่เก็บต้องทำยังไงนะครับ นำขึ้นเครื่อง อ่าฮะ
มันก็ใช้วิธีการอุ้ม อุ้มอยู่กับตัวแล้วก็มีเข็มขัดรัดไว้กับตัวแบบนี้ครับครับ ครับ
ที่ไม่ไม่สร้างความเกะกะให้กับผู้โดยสารอื่น ประมาณนั้น ครับ
ซื้อตัวได้ไหมก็แล้วแต่สายการบิน
ซื้อตั๋วโดยหลักการแล้วคือ ซื้อตั๋วในนามของของเจ้าของลูกเทพอะครับได้
ก็สามารถซื้ออีกที่นั่งหนึ่งนะครับ ถ้าหากจะไปวางมันก็ต้องมีรัดเข็มขัดให้ ครับ
ให้เกิดความปลอดภัยไม่เกะกะคนอื่นประมาณนั้น
แล้วถ้าไปต่างประเทศล่ะฮะ ไปต่างประเทศไม่แน่ใจ

หน่วยงานด้านการบินพลเรือนแล้วก็ผู้ประกอบการสายการบินต่าง

ว่าตอนนี้คือโอเคมีการระบุมาแล้ว
ว่าถ้าเกิดว่าตุ๊กตาลูกเทพไปด้วยแล้วเจ้าของมีความประสงค์
จะให้ซื้อที่นั่งเป็นความสมัครใจของเจ้าของเอง
อันนี้ทำได้แต่ว่าจะต้องนั่งเป็นที่นั่งริมหน้าต่าง
กรณีสมมุตินะคะถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุล

ทีนี้นั่งข้างริมหน้าต่างหนึ่งและนั่งข้างคุณสืบสกุล
แต่อีกหนึ่งไปนั่งที่นั่งด้านหน้า

ต้องนั่งข้างตุ๊กตาลูกเทพของคุณสืบสกุล

ถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นผู้โดยสารสามารถทำได้ไหมคะ
ผู้โดยสารสามารถแจ้งแจ้งกัปตันได้
มันเป็นอำนาจของกัปตันโดยตรงนะครับ
ที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตจะ
แต่ว่าโดยหลักการแล้วการการวางสิ่งที่

คือแจ้งให้ผู้โดยสารท่านอื่นทราบก่อน
เป็นหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ใหม่

กัปตันสามารถใช้หลักเหตุผลของการตัดสินใจ

หรือไม่สมมุติถ้าคนโทรไปจองแล้ว
ที่นั่งตรงนี้เธอฟิกที่นั่งไว้ตรงนี้มีตุ๊กตาลูกเทพอยู่ไหม
ถือว่าเป็นความสมัครใจหรือไม่สมัครใจอะไรก็ตามนะครับ
เรื่องของพระล่ะครับตอนนี้มีบางวัดที่โอ้โหทำพิธีให้กับตุ๊กตาเหล่านี้
เรื่องของวัดในข้อกฎหมายมีอะไรไหมครับ?
ในข้อกฎหมายถามว่า ถ้าเราอย่าไปมองตามกระแสนะครับ ครับ อ่าฮะ
ตุ๊กตาลูกเทพมันก็เหมือนวัตถุมงคลอื่นๆ มันครับ
มันใกล้เคียงกันครับแต่ว่าแปลงสภาพจากจากที่เป็นมวลสารหรือเป็นดิน
ก็จะเป็นพลาสติกหรือเป็นยางขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ครับ
มันต่างแค่แค่วัตถุดิบอะครับ
แต่วิธีการถ้าสมมติว่าการปลุกเสกลูกตาลูกเทพมีความผิด
ฉะนั้นการปลุกเสกพระต่างก็ผิดหมด
มันไม่ต่างกันแค่แค่ว่าวัตถุที่เอาไปปลุกเสกมันต่างกันเท่านั้นเอง
ก็กฎหมายก็เท่าที่ว่ามันก็ยังไม่ปรากฏนะครับว่าเป็นความผิด
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นพระสงฆ์ที่ปลุกเสก
เป็นคนขายเป็นคนเก็บเงินถ้าในกรณีแบบนี้
อา อาจจะไม่เหมาะสม อื
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบนี้นี่ก็อาจจะมีความไม่เหมาะสม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปมีการเปิดสำนัก
เปิดสำนักมาเป็นสำนักปลุกเสพขายตุ๊กตาลูกเทพ
แล้วก็เก็บค่าปลุกเสกด้วยเลยเหรอคะอาจารย์
อันนี้ผมเชื่อว่าถ้ามันเข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงแน่นอนนะครับ ครับ
คือว่าปลุกเสกยังไงก็ตามแต่ว่าการปลุกเสกลักษณะแบบนี้
มันก็ต้องมีการอวดอ้างสรรพคุณ นะครับ อืม
ของการปลุกเสกแม้นจะปลุกเสกไปทำไม
ก็ต้องมีการอวดอ้างว่าปลุกเสกไปเพื่อการใดอย่างนี้
แล้วมันไม่เป็นจริงก็เหมือนที่เป็นข่าวครับม
ที่หมออะไรต่างที่ศัยศาสตร์
ท้ายก็โดนช่อกงประชาชนมั่ง
อาจารย์ก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการช่อ
ใช่เรื่องการช่อโกงคือหลอกลวงผู้อื่นนะครับ
อาจารย์คะตอนนี้นี่คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจต่าง

เมื่อกี้คุยเรื่องเกี่ยวกับสายการบินไปแล้วด้วย
อันนี้พูดถึงร้านอาหารบุฟเฟ่

กรณีแบบนี้สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย

สมมุตินะเห็นตุ๊กตาลูกเทพถูกอุ้มเข้ามา
บุฟเฟ่นี้ เก้าสิบเก้า บาท เก็บเพิ่มเลยได้ไหมฮะ
ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้รับประทานอย่างนี้
เว้นแต่ว่าผู้เป็นเจ้าของลูกเทพสมัครใจนะครับ ครับ
สมัครใจที่จะขอ ให้เขานั่ง
ให้เขานั่งเพื่อความสะดวก

ก็ไม่ถือว่าผู้รับผิด

แต่สิ่งที่เป็นการแชร์กันในโลกออนไลน์

วิชาต่างให้กับตุ๊กตาลูกเทพ

สร้างสิ่งดีให้กับเจ้าของเยอะแยะมากมาย
กรณีแบบนี้นี่สามารถที่จะทำได้ไหมคะ
ก็ข้อกฎหมายเดิม
น่าจะเป็นการหลอกลวงว่าสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ย
ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นจริง อืม
คือมันเป็นจริงไม่ได้อยู่แล้ว
จะสอนยังไงให้สิ่งที่ไม่มีชีวิต

คุณผู้ชมส่งมาเหมือนกันว่าบางรีสอร์ทบางที่พัก
เวลาเราไปเที่ยวแล้วอุ้มตุ๊กตาลูกเทพของเราไปด้วยเนี่ย

เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เข้าไหมฮะอาจารย์
ก็มีครับ มันเป็น หรือว่าเป็นสิทธิของรีสอร์ทเขาเอง

แล้วเขาก็พิจารณาตามความเชื่อความศรัทธาของเขา

เพราะวันนี้มีการประชุมของสำนักงานการบินพลเรือนนะครับ
เรียกประชุมสายการบินที่เกี่ยวข้อง

ออกมาตรการวางกฎเกณฑ์ออกมาแบบนี้

หนึ่งให้เป็นสัมภาระติดตัวผู้โดยสาร

อันนี้จริงเป็นกฎอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็เป็นเรื่องปกติก็ใช่อยู่แล้ว
สอง จัดเก็บไว้ในที่เก็บเหนือศีรษะ

อันนี้ก็เป็นกฎของการบินอยู่แล้ว

สาม ต้องผ่านเครื่องตรวจค้นสัมภาระก่อน

เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ไม่อนุญาตให้ขึ้นเครื่องบินได้
และ สี่ กรณีที่ต้องการวางไว้บนที่นั่ง
แต่ต้องใช้ชื่อบุคคลหรือเจ้าของ

สี่ ข้อหลังจากที่มีการประชุมในวันนี้นะครับ
เพราะเขาประชุมกันมาสองวันแล้วนะอาจารย์
เรื่องของกรณีพิเศษของตุ๊กตาลูกเทพ

เพื่อความปลอดภัยของสายการบินต่าง

จะมีร่างพรบที่เกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพออกมาตรงนี้

ผมก็ขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายที่จะร่าง
ว่ามีเป้าหมายหรือเป้าประสงค์ในสิ่งใดนะครับ

เพื่อการใช้ให้มีการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ

ยางเราจะได้ ใช่นำมาผลิตอย่างนี้ ยางพารา

แต่ผมไม่รู้แน่ว่าถ้าไปร่างกฎหมายแล้วนะ

อันนี้ห้ามความเชื่อผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก

เป็นความเชื่อความศรัทธาเฉพาะส่วนบุคคล

เอาละครับวันนี้อาจารย์มาตอบข้อกฎหมาย
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าตอบยากพอสมควรนะอาจารย์เนาะ
ความเชื่อแต่ว่าข้อกฎหมายเขาก็มีบังคับไว้ในบางส่วน

ต้องแยกกันให้ถูกความเชื่อกับข้อกฎหมายนะครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์จากสภาธนายความด้วย

นุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความสภาธนายความ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีคำถามมีประเด็นข้อกฎหมาย
สงสัยอยากจะโทรสอบถามสายด่วนเพิ่มเติม
ติดต่อได้เลยนะคะ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด นั่นเองค่ะ

พักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความเดือดร้อนของประชาชนกันต่อในรถปลดทุกข์ครับ